เมื่อช่วงดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
มีพระที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
แล้วก็ก่อเหตุหน้ากุฏิที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ

เมาชกต่อยกันทะเลาะกัน
ต่อยกันไม่พอคว้ามีดฟันกันอะ
อีกฝ่ายนึงบาดเจ็บสาหัสเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดอำภาวันค่ะ
ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทนิกรคำภูเขียว
สารวัตรสอบสวนสพป่าโมก
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีพระเมา

ก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้ากุฏิเลยนะคุณผู้ชม

พบพระวันนพเริงใจอายุห้าสิบสองปี
ถูกมีดฟันบริเวณลำตัวหน้าอกแล้วก็ที่แขน

แล้วก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วดูมีดสิ

ใช่ พระวันนพเนี่ยต้องส่งโรงพยาบาลป่าโมก
เพราะว่าเจ็บหนักมีดยาวหกสิบเซนติเมตร
พระคู่กรณีที่ก่อเหตุหลบหนีไปค่ะ

ที่บริเวณสาราการประเรียนของวัด

พระสุชาติปุ๋ยล้ออายุห้าสิบสามปี
สภาพเมาเลยเมาอะค่ะ

หน้าอกก็มีแผลถูกมีดฟันนะคะ

ช่วงหัวค่ำพระวันนพ

พระวันนพเป็นคนจัดเวรในการรับกิจนิมนต์
แล้วเป็นการจัดเวรไม่ลงตัว

ถูกพระวันนพต่อยเขาที่หน้าก่อน
พระสุชาติเหลือไปเห็นมีดวางอยู่ในกุฏิ

หยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ยื้อแย่งมีดกัน
พระสุชาติแย่งมีดมาได้

พอฟันพระวันนพเสร็จตัวเองก็หนี
ออกจากวัดแต่สุดท้ายก็ย้อนกลับเข้ามา

ทะเลาะกันเรื่องอะไรหลวงพ่อ ก็เรื่องออกกิจโยม ก็เรื่องพรุ่งนี้มานิมนต์พระสามองค์ เป็นยังไงครับ
ก็ทะเลาะกันเรื่องเอานู้นออกเอา